เอาละครับคุณผู้ชมครับมีอีกเรื่องราวที่สะเทือนใจนะครับ
เมื่ออาสาสมัครมูลนิธิร่วมกระตันยูชัยนาธเขาโพสต์เรื่องราวแบบนี้
คือโดยปกติแล้วนะครับคุณผู้ชมครับการที่จะขอให้ทางกู้ภัยหรือว่ามูลนิธิไหนเนี่ย
ไปรับคนป่วยจากอีกจังหวัดหนึ่งไปส่งบ้านหรืออะไรแบบนี้นะครับ
มันก็จะมีค่าน้ำมันรถนะฮะค่าเบี้ยเลี้ยงให้กับทางอาสาสมัคร
แต่เหตุการณ์นี้พออาสาสมัครเขาไปเห็นน้องบอส
น้องบอสเนี่ยห้าขวบนะครับและเป็นข่าวดังอยู่ในขณะนี้
ป่วยเป็นมะเร็งต่อมหมวกไตระยะสุดท้ายครับ
พอพี่อาสาสมัครเขาไปเห็นสภาพแบบนี้ปั๊บ
น้ำตาซึมแล้วบอกว่าสักบาทก็ไม่เอา
แล้วก็มีการสัญญากับน้องด้วยสัญญากันว่าอะไรนะครับ
เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง เป็นสัญญาลูกผู้ชายที่น้องบอสนะครับ
เด็กชายอายุห้าขวบที่ป่วยเป็นโรคมะเร็งระยะสุดท้าย
จับนิ้วก้อยของพี่อาสาสมัครมูลนิธิร่วมกระตันยูชัยนาธ
สัญญาว่าจะสู้กับโรคร้ายให้ถึงที่สุด
หลังจากเจ้าหน้าที่และทีมงานนะครับได้รับการประสานให้ไปรับน้อง
กลับจากโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์จังหวัดนครสวรรค์
ที่น้องบอสเนี่ยไปนอนรักษาตัวอยู่นานสองเดือน
กลับไปที่บ้านที่อำเภอสรรคบุรีจังหวัดชัยนาธ
หลังจากมีการโพสต์เรื่องราวแพร่ออกไปนะครับ
ก็ได้รับความเห็นอกเห็นใจมีคนใจบุญร่วมกับบริจาคเงินนะครับ
ช่วยน้องบอสอย่างต่อเนื่องจนคุณแม่บอกว่า
ลองดูคุณแม่ท่านนี้ฮะ พอแล้ว เยอะแล้ว
แล้วขอปิดรับบริจาคครับ ส่วนผู้ใดที่ประสงค์จะช่วยเหลือน้องบอสจริงๆนะ
คุณแม่บอกว่ามาหาน้องที่บ้านก็แล้วกัน
บ้านน้องบอสอยู่ที่บ้านเลขที่ ห้าสิบแปดทับหนึ่ง หมู่ห้าตำบลแพรกศรีราชา
อำเภอสรรคบุรีจังหวัดชัยนาทนะครับ ใกล้กับวัดกำแพง
แถวเขาขยายนั่นแหละฮะหรือว่าโทรที่หมายเลขนี้ก็ได้
ขึ้นอยู่หน้าจอแล้ว ศูนย์ แปด สอง ห้า เก้า เจ็ด สี่ ห้า หก สอง ครับ
ทีมข่าวไปเยี่ยมน้องบอสครับหรือว่าชื่อจริงชื่อเด็กชาย
ชัยชนะเย็นสุขห้าขวบเองน้องนอนหลับอยู่ในบ้านครับ
แล้วก็มีแม่น้องบอสนะฮะแล้วก็มีป้าที่ขาท่านพิการ
มียายมีตาคุณตานี่สายตาพร่ามัวแล้วก็อยู่รวมกันอยู่ในบ้านหลังนี้ครับ
นายปริณฑรเทียนสิรินะครับหนึ่งในทีมมูลนิธิร่วมกตัญญู
เป็นคนที่สัญญากับน้องบอสเนี่ยเล่าให้ทีมข่าวฟังบอกว่า
ที่ไปช่วยรับน้องกลับมาที่บ้านเนี่ยไม่ได้หวังผลตอบแทนใด
เพราะว่าสงสารจริงเพราะนี่เป็นเด็กห้าขวบ
ที่ควรจะมีอนาคตไกลจึงตั้งใจจะช่วยเหลือน้องบอสให้ดีที่สุด
แม้จะรู้ว่าอาการของน้องเนี่ยคุณผู้ชมต้องยอมรับความจริงครับ
ค่ะ ไม่สามารถรักษาให้หายได้แล้วครับ
ด้านนางสาวอันทิกาเย็นสุขแม่ของน้องบอสเล่าแบบนี้บอกว่า
บอสเนี่ยนะเริ่มมีอาการป่วยตั้งแต่สามขวบ
บริเวณรอบดวงตามีอาการเขียวช้ำหลังจากพาน้องเนี่ยนะฮะ
ไปรักษาที่โรงพยาบาลจนทราบว่าน้องเป็นมะเร็งต่อมหมวกไตระยะที่สามครับ
นะฮะตั้งแต่สามขวบคุณผู้ชมลองคิดดู สู้ทนมาสองปีแล้ว
ตอนนี้ห้าขวบ คือตอนนั้นต้องนอนโรงพยาบาลสองเดือนนะครับ
งานการไม่ได้ทำแล้วครับแล้วตอนแรกเนี่ยอาการของน้องดีขึ้น
สักหนึ่งสัปดาห์ได้ แต่คุณผู้ชมครับ
หลังจากนั้นอาการน้องก็ทรุดลงนอนติดเตียงแบบนี้มาตลอด
หมอบอกให้แม่ทำใจแล้วเพราะว่ามะเร็งเนี่ย
มันลามไปในอวัยวะหลายส่วนของร่างกายแล้วและอาจจะอยู่ได้แค่สามเดือน
หมอบอกแบบนั้นนะครับสิ่งที่แม่ทำได้ตอนนี้คือดูแลน้องให้ดีที่สุด
แล้วก็อยากจะพาน้องบอสไปเที่ยวเป็นครั้งสุดท้ายอยากจะพาน้องบอสไปเที่ยวทะเล
ก่อนจะไม่มีโอกาส น้องบอสเนี่ยคุณแม่เล่าบอกว่าฝันอยากเป็นหมอนะ
อยากจะไปโรงเรียนแต่ตั้งแต่น้องป่วยก็ไม่มีเพื่อนเลย
น้องเนี่ยไปโรงเรียนได้แค่ครั้งเดียวครับชุดนักเรียนก็ใส่ได้แค่ครั้งเดียว
คือคุณแม่ก็ยังหวังคนเป็นแม่นะครับทุกคนแหละครับค่ะ
หวังลึกจะให้เกิดปาฏิหาริย์ให้น้องอยู่กับแม่ต่อไปครับ
ก่อนที่จะรู้ว่าเขาป่วยก็คือเตรียมชุดนักเรียนเตรียมที่นอนเตรียมกระเป๋า

พอรู้ว่าเขาป่วยเขาก็ไม่ได้ไป
เขาก็เสียใจ
ไปครั้งวันหนึ่ง ไปเล่นกับเพื่อนวันหนึ่ง
ก็เลยไม่เคยได้ไปโรงเรียนอีกเลย

อาจจะเนื่องด้วยเขาอยู่โรงพยาบาลบ่อย
ก็เลยบอกเขาอยากเป็นเขาอยากเป็นหมอ

มันก็ต้องมีนิด
แต่ถ้าเกิดมีจริงก็ขอให้เป็นไปได้

แบบถ้าเกิดเขาไม่ไหวจริงแต่ว่าจะยื้อเขาไว้อะไรอย่างนี้

อันทิกาเป็นสุดยอดคุณแม่

เธอขอปิดรับการรับบริจาคครับ ค่ะ

เงินที่มีท่านท่านได้กรุณากับครอบครัวของเธอสองแสนพอแล้ว ขอความ
ขอขอบพระคุณทุกคนที่ช่วยเหลือลูกชาย
แล้วแม่เนี่ย บอกว่าจะเอาเงินบริจาคไปใช้จ่ายซื้อผ้าอ้อมเด็กซื้อสิ่งของจำเป็นให้กับน้องบอสนะครับ
นี่แหละฮะทำหน้าที่แม่ได้สุดยอด
แล้วก็มีหัวใจงดงามด้วยนะครับ
บอกว่าเงินบริจาคเนี่ยเพียงพอแล้ว